ดูประเด็นการเมืองกันหน่อยนะคะ มีความเคลื่อนไหวจากฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะ
เพราะว่ากลุ่มอดีตสอสอภาคอีสานเข้ามารวมตัวกัน
ขอไม่สนับสนุนให้คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพรรค
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นค่ะประเด็นของพบทบเปิดใจ
โอ้โหหลายคนเห็นพาดหัวนี้ไปนี่ตกกระจายเลยนะ
เพราะบอกเลยว่าไม่รับประกันว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหารอีกหรือไม่

คือเลือกตั้งยังไม่ทันได้เลือกยังไม่รู้ว่าจะได้เลือกปีหน้าตรงตามรถแมพหรือ

มีประเด็นนี้โผล่ขึ้นมาก็ร้อนถึงพลเอกประวิทย์วงสุวรรณล่ะค่ะที่จะต้องเป็นคนตอบคำถามสื่อมวลชน
ซึ่งพลเอกประวิทย์นะคะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้บอกว่า ไม่น่าจะมีหรอก
ที่พบทบบอกว่าถ้าอนาคตการเมืองเป็นต้นเหตุให้เกิดการจราจนอีก
ก็จะไม่รับประกันนะว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหาร
พลเอกประวิทย์ยืนยันนะคะว่าถ้าบ้านเมืองสงบเรียบร้อยมันก็ไม่มีอะไร
ส่วนตัวเชื่อว่ามันไม่เกิดแล้วล่ะเหตุการณ์แบบนี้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
ถ้าสงบก็เขาบอกว่าถ้าสงบก็ไม่มีอะไรนะ

ยังมีกระแสข่าวเกี่ยวกับการคัดเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
ล่าสุดมีรายงานมาว่ากลุ่มอดีตสสภาคอีสานประมาณสักสี่สิบคนเนี่ย
เดินทางเข้าพบนายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพัก
แสดงจุดยืนคัดค้านไม่สนับสนุนคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์เป็นหัวหน้าพักค่ะ
โดยเหตุผลเนี่ยเขาบอกว่าคุณหญิงสุดารัฐเนี่ยมีพฤติกรรมเข้าไปก้าวก่ายการคัดสรรผู้สมัครเกือบทุกเขต
ทำให้กลุ่มอดีตสอสอภาคอีสานไม่พอใจ